เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
อย่างที่บอกอากาศเย็นสบายแบบนี้
ไปที่น้ำผู้ร้อนที่จังหวัดพังงานะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำแร่ติดหนึ่งในห้าอันดับของประเทศไทย
พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาผู้ว่าพักขพงศ์ทวิพัฒน์
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบ่อน้ำผู้ร้อน
คลองปลายผู้ตำบลท่านาอำเภอปะกง

เพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ของจังหวัดพังงาแห่งนี้นะครับ
โดยน้ำผู้ร้อนแห่งใหม่นี้อยู่ในลำคลองปลายผู้

เป็นน้ำผู้ร้อนที่เกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส

โดยใช้เวลาแช่นานประมาณ สิบห้า นาที

ในการบำบัดรักษาโรคต่าง
เช่นโรคเหน็บชาไขข้ออักเสบอำมพลึก
ซึ่งขณะนี้มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างแวะเวียนมา
ใช้บริการกันตลอดทั้งวันเลยครับ

สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ได้
เพราะบริเวณนี้เป็นแหล่งน้ำแร่ติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทย
ซึ่งทางจังหวัดเองจะเร่งตั้งคณะทำงาน
เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ต่อไปนะครับ
นี่ฮะบ่อน้ำผู้ร้อนก็เชื่อมต่อกับคลองปลายผู้นะครับ
พอน้ำผู้ไหลออกมาเชื่อมต่อกับน้ำในคลอง
ก็อุ่นเย็นสบาย
บางจุดนี่แช่ได้บางจุดแช่ไม่ได้
เพราะว่าบอกแล้วนะคะอุณหภูมิอาจจะสูงไป
ก็ต้องรอการพัฒนาว่าจุดไหนลงได้จุดไหนลงไม่ได้
แต่ว่าที่จังหวัดพังงาก่อนหน้านี้มีน้ำผู้ร้อนรมณีอยู่แล้ว
เป็นที่ที่คนที่ไปท่องเที่ยวก็ชอบไปนอนแช่กัน
ใช่ครับสบายรักษาโรคนะฮะ